สำหรับ รายงาน ผู้ป่วยนะครับที่ยืนยันเพิ่มนะครับ วันนี้นะ
วันนี้มีผู้ป่วยยืนยันเพิ่มจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ รายนะครับ
นับเป็นลำดับที่ สองร้อยสิบสาม ถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
เราจำแนกเป็นสองกลุ่มนะครับ เหมือนเมื่อวานนะครับ
กลุ่มที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วย
หรือมีความเกี่ยวข้องกับสถานที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับ
กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือมีจำนวนสูงถึงเจ็ดถึงสี่สิบสามราย นะครับ
รายละเอียดนะครับ ก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับสนามมวยนะครับ ถึง สิบสอง ราย
ในจำนวนนี้เป็นผู้ชม เป็นญาติ เป็นผู้ดูแลค่ายมวยนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทำงาน ในสนามมวย จากสนามมวยลุมพินีนะครับ
ราชดำเนินแล้วก็จิตเมืองนนท์
ถัดมาก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงจำนวน สิบสี่ ราย
มีการติดทั้งผับนะครับเป็นดีเจ พนักงานทำความสะอาดนะครับ
พ่อครัว พนักงานเสิร์ฟ พิธีกรนะครับ รองผู้จัดการร้าน
แคชเชียร์ คนเที่ยว แฟนคนเที่ยวนะครับ
ทั้งจากย่านทองหล่อ ย่านสวนหลวง ย่านรามคำแหง และย่านสุขุมวิทครับ
ถัดมาก็จะเป็น ผู้ป่วยนะครับที่สัมผัสกับผู้ป่วยที่มีงานละ
มีการรายงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
จำนวน สิบสอง รายนะครับ ซึ่งเป็นทั้งเพื่อนร่วมงาน
เป็นภรรยา เป็นผู้โดยสารร่วมเที่ยวบินนะครับ
เป็นลูกเรือสายการบิน แอร์โฮสเตส พนักงานคาร์โก้
และมีพฤติกรรมเสี่ยงดื่มเหล้าร่วมวงนะครับ
หรือทานข้าวร่วมกันเป็นสำคัญ นะครับ
แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือ
ผู้ป่วยที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนา ในประเทศมาเลเซียห้ารายนะครับ
เป็นชาวไทยจากปัตตานีและก็ยะลานะครับ
เพราะฉะนั้นในกลุ่มแรกนะครับซึ่งเป็นจำนวนทั้งสี่สิบสามรายนั้น
เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยนะครับ
หรือเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้นะครับ

กลุ่มที่สองนะครับก็คือผู้ป่วยรายใหม่นะครับ
จะเห็นนะครับว่ากลุ่มนี้ ในแต่ละวันจำนวนไม่ค่อยมากนะครับ
ในวันนี้นะครับผู้ป่วยรายใหม่มีจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด ราย
มีรายละเอียดดังนี้นะครับก็คือ
ผู้ป่วยรายใหม่ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ เก้า รายนะครับ
โดยมีประวัติเดินทางไปไต้หวัน ฝรั่งเศสนะครับ อังกฤษ
อินเดีย อิตาลี มาเลเซีย กัมพูชา ญี่ปุ่น เยอรมัน และอิหร่านนะครับ
จะเห็นนะครับว่าบางราย เดินทางไปมากกว่าหนึ่งประเทศนะครับ
ทางด้านนี้ และประเทศเกือบทั้งหมดก็จะเป็นประเทศที่มีแรงงาน
จำนวนผู้ป่วยนะครับ ที่มีการระบาดต่อเนื่องอยู่นะครับ
อีกกลุ่มนะครับจะเป็นผู้ป่วยรายใหม่ที่ทำงานใกล้ชิด
สัมผัสต่างชาติเนี่ยสามราย ซึ่งเป็นครูพี่เลี้ยง
เป็นพนักงานเคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็เป็นเพื่อนต่างชาตินะครับ
มาพักอาศัยที่คอนโดมิเนียม นะครับ และผู้ป่วยรายใหม่นะครับ
ชุดสุดท้ายก็คือ ผู้ป่วยรายใหม่ที่ทำงานหรืออาศัยในสถานที่แออัด
ต้องใกล้ชิดจำนวน มากเนี่ยนะครับสถานที่แออัดที่ต้องใกล้ชิดกับคนจำนวนมากนะครับ
ราย ได้แก่เทรนเนอร์ในสถานที่ออกกำลังกายนะครับ
แล้วก็สุดท้ายนะครับ มีผู้ป่วยรายใหม่ที่รอผลการสอบสวนโรคเพิ่มเติม
รายนะครับ ซึ่งในจำนวนนี้นะครับ มีผู้สื่อข่าว หนึ่งรายนะครับ นะครับ
สำหรับผู้ป่วยอาการหนักสามรายนะครับ รายแรกเป็นชายไทยอายุ สี่สิบเก้า ปีนะครับ
ที่รักษาตัวในหอผู้ป่วยวิกฤต โรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ที่ได้มีการแถลงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาการยังอยู่ในภาวะวิกฤตนะครับ
แล้วก็ได้รับการล้างไตแล้ว นะครับ มีประวัตินะครับ
เป็นโรคหัวใจแล้วก็กินยาต่อเนื่องนะครับ ส่วนรายที่สองนะครับ
เป็นชายชาวเบลเยียมอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับ ที่แถลงไปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ที่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
อาการยังอยู่ในภาวะวิกฤต ใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ
ส่วนผู้ป่วยอาการหนัก รายสุดท้ายนะครับก็คือผู้ป่วยรายเดิมนะครับ
ที่ป่วยเป็นวัณโรค และปัจจุบันก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะครับ
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ ดูแลใกล้ชิดเนี่ยโดยแพทย์ที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ
กล่าวโดยสรุปนะครับ ในวันนี้นะครับยังคงมีผู้ป่วยที่ได้รับกลับบ้านแล้วเนี่ย
สี่สิบสอง รายนะครับ และยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยยี่สิบเก้า รายนะครับ
อาการหนักสามรายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งราย
จากข้อมูลนะครับก็จะเห็นนะครับว่า ขณะนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุข ได้รับรายงานผู้ป่วยรายใหม่นะครับ
ซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยโดยเป็นผู้ที่ทำงานในสถานบันเทิงนะครับ
แล้วก็มีลักษณะงานเนี่ยครบทุกตำแหน่งนะครับ เรียกได้ว่าติดทั้งผับนะครับทางด้านนี้
ทั้งคนทำงาน คนเที่ยวนะครับ รวมไปถึงคนในครอบครัว ซึ่งสัมผัสใกล้ชิดนะครับ
โดยตั้งแต่เริ่มมีการรายงานผู้ป่วยเนี่ยวันที่ สิบสอง มีนาคมเนี่ย
เราพบนะครับผู้ป่วยยืนยันเนี่ยในกลุ่มนี้ รวมจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด รายนะครับ
ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงอย่างเดียวนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของกลุ่มสนามมวยนะครับ
พบการติดเชื้อตั้งแต่ผู้จัดนะครับ เจ้าของค่าย เซียนมวย พิธีกร ผู้ชม
รวมไปถึงครอบครัวและคนใกล้ชิดนะครับ ซึ่งเริ่มพบเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนกระทั่งถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง รายนะครับ
จะเห็นนะครับว่าสองกลุ่มนี้รวมๆกันเนี่ย ปาเข้าไปหลักร้อยก็คือพูดง่าย
ผู้ป่วยที่มีการรายงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
จนทำให้ผู้ป่วยสะสมของบ้านของประเทศไทยนั้นเนี่ย
มากกว่าสองร้อยกว่ารายเนี่ย จำนวนถึงร้อยกว่ารายเนี่ย
เกิดจากเหตุการณ์ของสนามมวยโดยตรงนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ
นะครับ ก็คือในส่วนของสนามมวย เราพบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ย
ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชมที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ
ซึ่งนั่นหมายความว่าผู้ป่วย นั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะนำเชื้อเนี่ยกลับไปติดคนใกล้ชิดนะ
ภูมิลำเนาหรือไม่ก็ที่ที่ตนเองเดินทางไป นะครับที่สำคัญนะครับ
เรายังพบนะครับว่ายังมีบางคนนะครับที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ
แต่ยังคงออกไปยังสถานที่ที่ผู้คนแออัด
ไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงนะครับ ร้านอาหารนะครับ
จะเป็นอันตราย มากนะครับในการแพร่โรคเนี่ยไปสู่ผู้อื่นนะครับ
และยังส่งผลนะครับให้การควบคุมและป้องกันโรคเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ
ทางด้านนี้ ตรงนี้เองนะครับจึงเป็นเหตุผลนะครับสำคัญที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวรัฐบาลเองนะครับ ได้แนะนำนะครับให้หลีกเลี่ยง
แล้วก็งดการไปสถานที่ที่คนแออัด นะครับ
เนื่องจากว่าสถานที่ดังกล่าวเหล่านี้เป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูง

ที่จะปิดนะครับสถานที่ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรคนะครับ
เช่นสถานบริการนะครับ และสถานอื่นๆนะครับ เป็นการชั่วคราวเนี่ยจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น
ดังนั้นนะครับก็ต้องขอแนะนำนะครับประชาชนให้งดและก็ลดการเดินทางนะครับไปในพื้นที่เสี่ยง ของการระบาดของโรคนะครับ
ไม่ออกนอกพื้นที่โดยไม่จำเป็น
หากรู้ว่าตนเองเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผู้ป่วยเพื่อนสนิทนะครับ
เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมวงสังสรรค์นะครับ
ตลอดจน ร่วมกิจกรรมเชียร์มวย เชียร์บอลนะครับ หรือผู้นั่งติดกัน
ใช้ยานพาหนะร่วมกันนะครับทางด้านนี้เนี่ย
ก็ต้องขอให้ช่วยกันร่วมกันรับผิดชอบต่อตนเอง
กับครอบครัวและกับสังคมนะครับ
ด้วยการกักกันตนเองเนี่ย ที่บ้านนะครับอย่างเคร่งครัด
และก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับของทางเจ้าพนักงาน
ควบคุมโรคนะครับหรือกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ออกอย่างสม่ำเสมอ
ทางด้านนี้เนี่ย โดยเคร่งครัดนะครับ
และให้รายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อมีอาการไข้ ไอนะครับเจ็บคอ

นะครับ รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่นะครับแยกสำรับอาหาร
ถ้าไม่แยกสำรับก็ขอให้ใช้ช้อนกลางส่วนตัวนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ จะเห็นว่ามีการรายงาน ผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ยืนยันกับพี่น้องประชาชนก็คือว่า
ผู้ป่วยกลุ่มที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย สัดส่วนเนี่ย เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พบในแต่ละวัน
หรือสามหรือสี่ขึ้นไปเนี่ย ยังเป็นคนนะครับเป็นผู้ป่วยที่เราทราบแหล่งนะครับว่าเขาไปติดมาจากไหน
ยังคงอยู่ในวงจำกัดนะครับ ก็คือสัมพันธ์กับ กรณีสนามมวย
สัมพันธ์กับในเรื่องของผับ นะครับหรือสถานบันเทิง
ขณะเดียวกันผู้ป่วยรายใหม่ก็มีความชัดเจนนะครับว่า ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นผู้ป่วย
ที่พบจากการที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
และที่สำคัญนะครับ แม้ว่าเราจะเจอผู้ป่วยรายใหม่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สัมผัสนะครับ
ส่วนใหญ่ก็มีอาการไม่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีอาการไม่มาก แต่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ขณะนี้เนี่ย ได้กักกันอยู่ที่สถานทัพเรือสัตหีบนะครับ
จังหวัดชลบุรี ทั้งสิ้นเนี่ย แปดสิบสาม คนนะครับ
ความก้าวหน้าก็คือ ในจำนวนนี้นะครับ
ก็คง รอจนเฝ้าระวังสังเกตอาการจนครบ สิบสี่ วันนะครับ
ผลตรวจทางห้องปฏิบัติการทุกคนเนี่ยไม่พบเชื้อนะครับ
แต่ก็คงต้องเฝ้าระวังจนครบทั้ง สิบสี่ วัน พร้อมกันนี้นะครับ
กระทรวงสาธารณสุขได้บูรณาการเตียงร่วมกันนะครับระหว่างโรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุข
โรงเรียนแพทย์นะครับ เหล่าทัพ ตำรวจ และก็เอกชนนะครับ
เพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับโดยได้สำรองเตียง
ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ย
จำนวนเนี่ยมากกว่า เจ็ดพัน กว่าเตียง
เพราะฉะนั้นหากมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีการ พิจารณาในเรื่องของการเปิดโรงพยาบาลสนามนะครับ
พร้อมสำรอง สำรองยาเวชภัณฑ์ครุภัณฑ์รวมถึงอุปกรณ์ป้องกันตนเองเนี่ย
อย่างพอเพียงนะครับทางด้านนี้ เพียงแต่ว่านะครับอันนี้ เป็นการทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดความอุ่นใจนะครับว่า
ถ้าหากมีการเจ็บป่วยและติดเชื้อจริงนะครับ นะครับพี่น้องประชาชนจะได้รับบริการ นะครับที่ทั้งภาครัฐ
แล้วก็เอกชนนะครับร่วมกันบูรณาการในเรื่องของการดำเนินการ แต่วิธีที่จะดีที่สุดนะครับก็คือว่าอย่าไปใช้นะครับ
อย่าให้การสำเรียงสำรองเวชภัณฑ์นะครับ หรือวัสดุอุปกรณ์เหล่านี้ ได้ต้องถูกใช้ นั่นหมายความว่าอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ
และสังคมโดยรวมนะครับ ประการแรกเนี่ย รับผิดชอบต่อตัวเองนะครับดูแลตัวเองให้แข็งแรง นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยง ที่จะไปเจอ ผู้ป่วย ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆดูแลคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุเด็กเล็กนะครับตลอดจนคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ และที่สำคัญนะครับสังคมโดยรวม
ต้องช่วยกัน นะครับที่จะสังเกตนะครับ พี่น้องประชาชนที่ควร จะต้องถูกกักนะครับเป็นเวลาไม่น้อยกว่าสิบสี่วันนั้นเนี่ย ให้ต้องกักตัวอย่างจริงจังนะครับ และถ้าเกิดท่านพบเห็น นะครับผู้ใดที่มีการฝ่าฝืนนะครับทางด้านนี้ ขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ให้แจ้ง เจ้าพนักงานควบคุมโรคนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น

แต่ว่าในเคสของสนามมวย สิบสอง คนนะคะ อยากให้แจ้งนิดนึงได้ไหมคะว่ามีในพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เพราะว่าตอนนี้มันจะมีรายงานจากพื้นที่ขึ้นมาเยอะคนก็อาจจะสับสนว่ามันใช่เคสที่กระทรวงยืนยันไปแล้วหรือยังอะค่ะ ในส่วนของสถานบันเทิงนะครับ ก็ยังคงชัดเจนนะครับว่าอยู่ย่านหรือบริเวณเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองหล่อสวนหลวงรามคำแหงและสุขุมวิทนะครับทางด้านนี้ สำหรับ

ส่วนหนึ่งนะครับ ก็เดินทางไปยังจังหวัดต่างๆ แต่เราตรวจพบนะครับทางด้านนี้แล้วก็นำเข้าสู่ ในเรื่องของระบบแยกกักแล้วก็ดูแลรักษานะครับ เพียงแต่เราว่าเราเชื่อมโยงได้นะครับว่า ไม่ได้เขาไปป่วยโดยไม่มีการสัมผัสใดๆนะครับ ทั้งหมดนะครับมีความสัมพันธ์กับเขาเรียกว่าการเข้ามาชมนะครับ การเข้ามาเป็นผู้

ในสนามมวยนี่อย่างชัดเจนนะครับ บางกอกโพสต์นะคะ ที่ที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาจากผับกับสนามมวยอะค่ะ คือเราเรามีตัวเลขไหมคะว่าจำนวนคนจริงๆที่อยู่ในเวลาช่วงที่เกิดเหตุมันมันน่าจะมีประมาณเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ตัวเลขเนี่ยถึงครึ่งของคนจำนวนคนที่เข้าไปร่วมงานแล้วหรือยังอะคะ
จริงๆเรามีการดำเนินการเนี่ยทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าจะมีจำนวน นะครับผู้ที่อยู่ในสนามมวยเนี่ย ได้มาตรวจ แล้วก็ผมผลเป็นลบนะครับแล้วก็มีผู้ นะครับ ที่มาตรวจแล้วผลเป็นลบนั้นเนี่ยต้องดำเนินการเฝ้าระวังเนี่ย ให้ครบสิบสี่วันเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าจำนวนที่เป็นผลบวกนะครับและทุก
วันนี้เราก็ยังทยอยดำเนินการนี่อย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อวานผมได้แถลงไปแล้วนะครับว่า เรายังจะคงพบนะครับผู้สัมผัส ที่มีการตรวจแล้วมีการติดเชื้อเนี่ยอย่างต่อเนื่องไปสักระยะ นะครับและที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเนี่ยได้มีการปิดพื้นที่เสี่ยง นะครับไปเรียบร้อย นั่นหมายความว่าเราปิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต

ขออนุญาตค่ะ จาก พี พี ที วี ค่ะ พอดีจากกรณีที่เรื่องเมื่อวานที่เราประกาศให้คนที่ไปที่สนามมวยอะค่ะ ให้รีบไปพบแพทย์ถ้ามีอาการอย่างวันเนี้ย มันมีกรณีที่คนไปที่เหมือนสถานที่กรมควบคุมโรคเขตเมืองอะค่ะ แล้วได้คิวแค่แบบรอบเช้า สี่สิบ รอบบ่าย สี่สิบ ตรงเนี้ยค่ะเรามีการพิจารณาไหมคะว่าเราจะเหมือนคัด

ป้องกันบุคคลในครอบครัวด้วยการไปหาแมสมาใส่นะครับ หมั่นล้างมือทำความสะอาดและก็แยกข้าวของเครื่องใช้ นะครับและหลังจากนั้นนะครับ ค่อยประสานนะครับ มายังสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านนะครับเพราะว่าตราบใดที่ท่านยังไม่มีไข้ นะครับไม่มีอาการนั้นเนี่ย แม้ว่าท่านเป็นผู้สัมผัสนะครับจากนั้นเนี่ยโอกาสการแพร่เชื้อโรคก็ไม่สูง และที่สำคัญนะครับอันนี้ต้องขอย้ำให้สำหรับผู้ที่มารับการตรวจแล้ว และผล
ติดเชื้อเป็นลบนะครับ ไม่ได้หมายความว่าท่าน จะบอกว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ท่านยังคงต้องกักกัน นะครับอยู่ในที่พำนักเนี่ย ไปเป็นเวลาสิบสี่วัน นะครับเพราะว่าตรวจณเวลาวันนั้นเนี่ยหมายความว่าท่านยังไม่พบเชื้อ นะครับแต่ถ้าเกิดยังอยู่ในระยะฟักตัวเนี่ย ท่านอาจจะ ตรวจพบเชื้อในภายหลังได้
เดียวกันที่เมื่อกี้ตอบนะครับพี่น้องประชาชนถ้าเกิดยังไม่มีไข้ไม่มีอาการก็อย่าตกใจเพราะว่าท่านมารีบตรวจเร็ว นะครับภายหลังนับไปอีก สี่ห้า วันท่านมีไข้ท่านก็ต้องมาตรวจซ้ำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นให้มีสติแล้วก็รู้วิธีปฏิบัติแล้วก็ค่อยๆทยอยมารับการตรวจนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกคนที่มารับการตรวจนะครับแล้วก็อยู่ในเกณฑ์
ที่เราแนะนำว่ามีความสัมผัสกับความเสี่ยงนะครับ ทางภาครัฐก็จะให้บริการโดยที่ไม่ คิดมูลค่าหรือฟรีนั่นเองนะครับ อาจารย์คะจากกรุงเทพธุรกิจอีกทีนะคะอาจารย์ที่เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ามันยังมีคนที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงยังยังฝ่าฝืนคำสั่งในเรื่องของการกักตัวอยู่อะค่ะแล้วยังออกไปร้านอาหารไปผับอย่างเงี้ยค่ะกรมควบคุมโรคจะดำเนินการอะไรไหมคะเพราะว่ามันเข้าข่ายเรื่องของการฝ่าฝืนคำ

เจ้าพนักงานที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยจะได้ไปดำเนินการ กับผู้คนดังกล่าวนะครับ
ถ้าเป็นความจริงนะครับ
โดยโดย ผู้ใดที่ฝ่าฝืนนะครับ
ก็จะมีโทษตามกฎหมายนะครับ
เอาผิดตามกฎหมายเด็ดขาดเลยใช่ไหมคะอาจารย์
และตรวจพบว่ามีความจริงเกิดขึ้น
ว่าเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งอะค่ะอาจารย์
ในหลักปฏิบัติมันมีโทษโดยอัตโนมัตินะครับ
ถ้าเกิด เราไปดำเนินการคือพบ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกคือพบก็คือ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปพบสิ่งหนึ่ง
ก็คือต้องต้องรีบนำตัวเข้ามาเข้าสู่ระบบนะครับ
แต่ถ้าเกิดเขาฝ่าฝืนต่างหากนะครับ
ถึงจะมีการดำเนินการตามกฎหมายนะครับ

แทนที่จะเจอแล้วก็บ่นไปตามโซเชียลนะครับ
ช่วยแจ้งเข้ามาให้เจ้าพนักงานในพื้นที่ดีกว่า

ในการร่วมกับเจ้าพนักงานนะครับ
ในการนำตัวผู้คนเหล่านั้นเนี่ย ให้เข้าสู่ระบบควบคุมและป้องกันโรคดีนะครับ